ก็ออกมาพูดถึงเรื่องของ

หรือว่าสถานการณ์ทางการเมืองอยู่หลายครั้ง

คนก็มักจะบอกว่าอุ้ยปั่นหรือเปล่า

ใช่ โดยเฉพาะเรื่องที่บอก

ใช่ไหมแต่คุณอุ้งอิงก็บอก
คุณจตุพรพรมพันธ์นะครับวันนี้นะฮะ

เรื่องคุณทักษิณจะเลื่อนการกลับ

ก็ได้กล่าวถึงคำยืนยันของคุณภูมิธรรม

จึงอยากถามว่าคุณภูมิธรรมรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย

กล้าเอาตำแหน่งมาเดิมพันธุ์หรือไม่

ตัวเองก็มั่นใจว่าคุณทักษิณไม่กลับแน่
การจะกลับบ้านอย่างเท่ไม่มีช่องทางอื่น

ไม่อย่างนั้นคงไม่เสียสัจจะถึงยี่สิบครั้ง
ซึ่งคุณทักษิณต้องให้ทีมกฎหมาย
เนี่ยไปดูขั้นตอนการรับโทษ
การขอพระราชทานอภัยโทษ

และการขอดีการเฉพาะตัวก็ไม่เคยได้ในคดีทุจริต
และการจะกลับมันขึ้นอยู่กับการดีลด้วยซึ่งไม่สำเร็จ
แต่ตอนที่นางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนายกก็ไม่สำเร็จ
ดังนั้นหากคุณทักษิณไม่ตัดใจยอมติดคุก

แต่อะไรจะการันตีว่าเข้าไปแล้วจะได้ออกมาเมื่อไหร่
สถานการณ์การเลื่อนนะถึง สี่ห้า เลื่อนในวันนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ทั้งสารรัฐธรรมนูลเลื่อนเลื่อนโหวตเลือกนายก
เพื่อไทยเลื่อนแถลงเรื่องการจับคั่วรัฐบาล
ก้าวไกลเลื่อนประชุมสอสอคุณทักษิณเลื่อนกลับไทย
คุณจตุพรบอกว่า สารรัฐธรรมนูลเนี่ย ถือว่าสารท่านมีเมตตานะ

ที่เลื่อนการรับหรือไม่รับเรื่องของผู้ตรวจการแผ่นดิน
ยื่นมาว่ายัตติที่เสนอชื่อนายกโหวตซ้ำเนี่ยมันใช่หรือไม่ใช่อย่างไร
เพราะการพิจารณาเลยในวันนี้อาจจะกระทบกับสถานการณ์ทางการเมืองได้
คุณจตุพรบอกบอกได้เลยว่าถ้าไม่มีพักสองลุงการจัดตั้งรัฐบาลไม่มีทางสำเร็จ
สภาพของพรรคเพื่อไทยจะเหมือนกับก้าวไกลที่เสนอชื่อนายพิธาเสนอยังไงสวก็ไม่โหวตให้
ตราบใดที่คั่วใหม่ของเพื่อไทยไม่มีพักสองลุงอยู่ด้วย
แล้วก็มองว่าอำนาจการต่อรองของพรรคเพื่อไทยในวันข้างหน้าจะน้อยลงเรื่อยๆจนถึงสูญเสียอำนาจตามลำดับ
ไม่มีใครมีอำนาจเบ็ดเสร็จเหนือกว่าคนอื่นได้ จะมีการต่อรองมากยิ่งขึ้น
แต่การข้ามคั่วเนี่ยเท่ากับเป็นการฆ่าตัวตายของเพื่อไทยสุดท้ายอำนาจจะตกไปอยู่ในมือของพักทหาร
ดังนั้นเวลาที่ศาลเลื่อนพิจารณาทุกฝ่ายต้องไปคิด เพราะเป็นห่วงว่าการผิดสัญญาประชาชน
จะทำให้มีการออกมาบนท้องถนนจัดการกับนักการเมืองตะบัดสัตว์แล้วนำไปสู่การรัฐประหาร
ใครก็รู้ว่าเป็นเจ้าของพรรค แค่จะยอมรับหรือไม่ การข้ามขั้วหรือการถอนตัวจากก้าวไกล
คุณจตุพรบอกว่าขึ้นอยู่กับคุณทักษิณคนเดียว
การข้ามขั้วหรือการบอกเลิกใดๆก็ตาม
จะทำไม่ได้ถ้านายกทักษิณไม่ให้ความเห็นชอบ
นายกทักษิณท่านก็รู้มาตั้งแต่ต้นว่าจะต้องเดินมาถึงจุดนี้
เพราะฉะนั้นการจะไม่กลับโดยการไม่รู้เรื่องการข้ามขั้วไม่มี
เพราะว่าที่ไปเจอท่านที่ฮ่องกงก็อยู่ในขั้วที่จะข้ามไปหาทั้งสิ้น
ดังนั้นผมเองก็เห็นว่าการกลับบ้านของนายกทักษิณเนี่ย
มันช่องทางมันตีบตามลำดับยกเว้นว่าท่าน ท่านข้ามจิตใจท่านได้เมื่อไหร่ นะครับ
พร้อมติดคุกท่านกลับมาได้ทุกวัน
ส่วนเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนะครับในลักษณะอย่างนี้เนี่ย

นะครับเอาสองพรรคมาก็สวนแค่นี้ที่ว่า ไอ้ข้ามขั้วเดิมนี่ก็ผิดหนักอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าข้ามกับอีกสองพรรคนั้นเนี่ย ก็ต้องแบกสัจจวาจา
และก็ลงเอยแบบพฤษภาสามห้า
และเรื่องการกลับบ้านของนายกทักษิณ
ก็จะห่างไกลห่างไกล และก็เงียบตามลำดับตัดจากนั้นไป
และถ้าต้องตระบัดสัตย์อีก ต้นทุนนี่มันมันไม่มี
และผมเชื่อว่าจะยากกว่าทุกครั้ง
คือถ้าฟังจากคุณจตุพรมันก็ทางทางนี้มันก็ตันเหมือนกันนะ
คือเมื่อแยกจากก้าวไกลมาเพื่อไทยต้องไปจัดรัฐบาลขั้วใหม่ใช่ไหม อืม
แต่คุณจตุพรบอกว่า ถ้าเกิดไม่มีพรรคพลังประชารัฐ
หรือรวมไทยสร้างชาติด้วยเนี่ย พรรคขั้วใหม่
ยังไงก็โหวตนายกไม่ผ่าน
มันจะเหมือนก้าวไกลเนี่ยเสนอชื่อคุณพิธาเนี่ยโหวตยังไงก็ไม่ผ่าน
เพราะฉะนั้นถ้าพักเพื่อไทยไปจัดรัฐบาลคั่วใหม่
ยังไงเสียงปริ่มน้ำอยู่แล้วถ้าเกิดไม่เอาสองลุง ใช่
แล้วจะไม่ได้เสียงโหวตนายกจากทั้งสวหรือว่าพักพลังประชารัฐ
และรวมไทยสร้างชาติ เรื่องใหญ่เลยทีนี้
แต่ถ้าเกิดเอาเขาเข้ามา อันนี้ก็เกิดปัญหาอีก
มันจะเกิดการข้ามคั่วแบบที่คนยอมรับไม่ได้
แล้วออกมาบนท้องถนนมันก็ไม่พ้นความวุ่นวาย

คุณจตุพรยังเตือนสตินะฮะ บอกพรรคเพื่อไทยเนี่ยให้ใช้ช่วงเวลาช่วงเนี้ย ยังไงคะ
ที่ต้องรอสารลำนูนเรื่องของการรับเรื่องของผู้ตรวจการแผ่นดินหรือไม่รับ
นะฮะโหวตนายกซ้ำได้หรือซ้ำไม่ได้เนี่ยนะครับ
กว่าจะถึงวันที่สิบหกสิงหาคมเนี่ย
อยากให้พักเพื่อไทยไปถามความเห็นประชาชน
ที่เลือกที่เลือกพรรคเพื่อไทย ว่ารู้สึกอย่างไรกับการข้ามขั้ว
เชื่อว่าคนจำนวนมากที่ร่วมเป็นร่วมตายกันมาจะไม่เห็นด้วย
การข้ามคั่วก็เหมือนกับการเสียหัวใจไปแล้ว
ซึ่งยังไงก็คือก็ต้องตาย
ส่วนคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตนะครับบอกว่าแม้คุณภูมิธรรมจะยืนยัน

แต่ขอบอกว่าคุณทักษิณจะเดินทางกลับมา
หลังจากโหวตเลือกนายกเสร็จแล้ว

ถ้ากลับมาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะไปรอรับนะครับ คุณต้องเข้าใจคำพูดเมื่อวานนี้ผู้สื่อข่าวบางคนไม่เข้าใจว่าการแถลงจับขั้วเนี่ย ที่ผม
บอกว่ามา ไม่มา ไม่มามา ก็หมายความว่าเวลาเขาแถลงสองพรรคลุงเนี่ยไม่มา การไม่มาก็คือพยายามที่จะให้คามดาวก็คือให้กระแสสงบ

แต่ในการโหวตนายกเนี่ยเขาโหวตนายก
เขาไม่ได้โหวตพรรคร่วมรัฐบาล

หลังจากนั้นแล้วเขาจะมา
เข้าใจยัง หลังจากนั้นแล้ว
ถ้าเขาไม่มาสวมันจะผ่านให้มึงยังไง เพราะฉะนั้นเป็นไฟกระพริบ ใต้โต๊ะที่บอกไว้แล้วว่าเขามา
แต่เขามาหลังจากที่โหวตนายกแล้ว
ชัดเจนหรือเปล่าแผนนี้

งูเห่าก็ไม่มีนะอย่ารับนะ
เออเอองูเห่าก็อย่ารับนะสองพรรคเนี้ย

จะพาไปดูเรือนจำพิเศษห้องสิบเอ็ดนะดีที่สุด
โถไม่ต้องนั่งยองเมื่อยก้นได้นั่งด้วย
ตรงนี้พี่พัดลม ตรงนี้ที่ตรงนี้เซ้งกันแพงนะ
เพราะนอนตรงนี้แล้วได้ออกเร็วทุกคน